คุณผู้ชมเริ่มกันที่หั่นไม้ก่อนเลย
ไปกันที่บ้านหลุกอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางกันนะคะ
ชาวบ้านที่นี่โอ้โหไอเดียแจ่มแจ๋วมากเลย
เขามีการทำงานฝีมือก็คือการแกะสลักไม้ค่ะ
เขาไม่ได้ทำกันแค่คนสองคนบ้านสองบ้านเท่านั้น

เอาไม้เนามาแกะสลักประดิษฐ์ประดอย
จนกลายเป็นดอกทิวลิปสวยงามมาก
แล้วไม่แค่นั้นนะคุณยังมีดอกว่านสี่ทิศอีก
รูปร่างหน้าตาเวลาประดิษฐ์ออกมาเนี่ยโอ้โหสวยจริง
แยกไม่ออกเลยนะว่าไหนของจริงของปลอม

คือแกะสลักไม้มาก่อนแล้วก็ทาสีพื้นสีขาวก่อน
และเสร็จแล้วก็เอามาทาสีสันให้สวยงาม
หลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นส้มม่วงชมพูแดงฟ้าเหลือง
เอาแล้วแต่คือเรียนแบบธรรมชาติ
แล้วก็เคลือบแล็กเกอร์ให้สวยงามก็ออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

พูดก็พูดไปตอนนี้นะเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยค่ะ
มีออเดอร์สั่งเข้ามาไม่ขาดสาย
ชาวบ้านบอกอุ้ยแทบไม่ได้กินไม่ได้นอนทำตามออเดอร์เนี่ยค่ะ

เราก็เลยไปสอบถามเพิ่มเติมจากคุณพี่ดวงเดือนกากิ้ว
ชาวบ้านหลุกนี่แหละ ค่ะ
พี่แล้วคุณพี่เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะ
แกะสลักดอกไม้นี่ขายดีมาก

ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามารับดอกไม้นี้ไปขายที่ฟินแลนด์และฮอนแลนด์ด้วย
มาจากฟินแลนด์และฮอลแลนด์

คือฮอนแลนด์เขาก็มีดอกทิวลิปเป็นดอกประจำประเทศเขาอยู่แล้ว
แต่นี่คือเขามาสั่งดอกทิวลิปแกะสลักไปขายที่บ้านเขา

ราคาก็ย่อมเยาว์ค่ะดอกละสิบห้าบาทเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะราคาก็ถูกแบบนี้คนก็เลยนิยมกันเยอะ
แต่ละเดือนสามารถผลิตดอกไม้จากไม้เนาได้กว่า สองพัน ดอก
เอาคูณเป็นเงินเล่นดูแล้วกันว่าได้รายได้เท่าไหร่
นี่น่าชื่นชมไอเดียของชาวบ้าน
ในการที่เอาไม้ในพื้นถิ่นพื้นที่เนี่ยเอามาประดิษฐ์เป็นดอกไม้
เอามาประดิษฐ์เป็นของตกแต่งบ้าน
แล้วก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามฝีมือดีจนถึงขั้นว่าส่งออกขายต่างประเทศได้เลยไม่ธรรมดา
อยากจะตัดเข้ามาก็ตัดเข้ามาเลยใช่ไหม

ทำกันอย่างนี้เลยนะ ทำไมทำกับเวียอย่างนี้
เป็นอะไร อยากจะส่งเวียออกไปข้างนอกมาก
นี่เมื่อกี้เรื่องของดอกทิวลิปซึ่งเป็นดอกทิวลิปที่ทำมาจากไม้
ใช่ค่ะมันอยู่ยงโฆกะพันธุ์
มันไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่เน่าถูกไหม
แล้วขายไปยังต่างประเทศได้ด้วย สุดยอดเลยนะ ธรรมดา
ประเทศต่างประเทศก็ไม่มีนะคะเพราะว่างานแบบแกะสลักงานฝีมือแบบนี้

ชาวต่างชาติที่เขามาเขาชื่นชอบนะ

เพราะว่าคนไทยเนี่ยมีการแบบ

แล้วก็สวยงามแล้วก็มีการทำที่ค่อนข้างปรานีต
ด้วยนะคะยังไงก็เป็นของฝากติดไม้
ติดมือหรือว่าเป็นของตั้งโชว์ก็ได้เหมือนกันเนาะ